ท่านผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงมาเที่ยวที่เมืองไทยแถวชนบุรีนะฮะ
ก็ไปเล่นบันจี้จำแล้วเชือกมันขาด เขาก็ตกลงไปกระแทกน้ำ
คือโชคดีมากว่าจุดที่ลงมาเนี่ยก่อนจะถึงน้ำมันเหลือแค่ห้าเมตร
ไม่อย่างนั้นถ้าจุดสูงสุดนี่สามสิบเมตรนี่ยุ่งนะฮะ
แต่เขาบอกว่าเขาได้รับการเยียวยาที่มันไม่เป็นธรรมจากสถานที่ที่มาเที่ยว
พอเขากลับไปบ้านเขาเขาก็ไปโพสต์ไปบอกเล่าเรื่องราว
วันนี้เราไปถามทางจุดที่เขาเป็นสถานที่เที่ยวแล้วฮะของ บันจี้จัมป์นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังนะฮะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
จังหวะตรงนี้นะคุณเขียนมาสอนเคยเล่นไหม

กลัวเชือกขาดเนี่ยอืมแล้วจังหวะตรงนี้ฮะ
เป็นจุดเหลือสักห้าเมตร ห่างจากน้ำนะครับแต่มันก็กระแทกนะครับ ค่ะ
ถ้าระยะกระโดดหอเนี่ยสามสิบเมตรนะฮะความสูง นักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงคนนี้บาดเจ็บนะฮะ
หนุ่มคนนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ไปให้ข่าวกับสื่อต่างประเทศ
แต่ทีนี้เงินที่ให้มาเนี่ยมันไม่เพียงพอกับค่ารักษาแล้วก็ค่าสูญเสียรายได้ของเขา
เพราะเขาต้องรักษาอาการบาดเจ็บด้วยโชคดีที่เขาทำประกันการเดินทางเอาไว้
เลยได้เงินช่วยเหลือมาสองแสนสองหมื่นบาท
หลังจากที่กลับไปถึงฮ่องกงไปรับการตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาล
เขาพบว่ามีอาการแทรกซ้อนอีกคือปอดติดเชื้ออีก
อาการบาดเจ็บจากการกระแทกอื่นอีกต้องนอนโรงพยาบาลอยู่สามวัน
ทีนี้มันก็เลยทำให้เกิดแม่ภาพพจน์ใช่ไหม เรื่องราวต่างๆมาเที่ยวเมืองไทย ค่ะ
แล้วเจอแบบนั้นแบบนี้ไม่เยียวยาไม่ดูแลเรื่องการรักษา
เราก็เลยไปที่บังละมุงชนบุรีนะครับสถานที่ที่มีบัญชีจำ
ที่นักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงมาเล่นนะครับได้คุยกับคนดูแลเครื่องเล่นนะครับ
มันเป็นอุบัติเหตุจริงต้องฝากขอโทษด้วย
ตอนนั้นก็คุยกันเยียวยากันทำขวัญกันจนเป็นที่พอใจไปแล้วนะ

ซึ่งเราก็พาไปหาหมอเรียบร้อยครับผม

วันนั้นน่ะ ซึ่งใบรับใบรับรองแพทย์ก็มีอยู่
ซึ่งทางเราได้ถามคุณหมอแล้ว
ว่าเขาสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เปล่า

เพราะไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรเสียหายครับผม